เพราะว่าเขาออกมาขอยืมไฟแชคชาวบ้าน
สรุปสุดท้ายชาวบ้านจำหน้าได้นะคะ
รีบแจ้งตำรวจให้เข้ามาจับกลุ่มตัวแบบนี้นะคะ
โดนไปอีกหนึ่งข้อหาก็คือหลบหนี

ถูกตำรวจสพเทิงและสพพญาเมงราย

ขณะซ่อนตัวอยู่ในพงหญ้าริมป่า
ในซอยแปดตำบลเวียงจอมจ้อ บ้านเวียงจอมจ้อตำบลเวียง
ห่างจากสพเทิงห้าร้อยเมตร
หลังจากที่รับแจ้งเหตุจากชาวบ้าน
บอกว่าพบชายวัยรุ่นลักษณะคล้าย

บัดกุญแจมือวิ่งหนีจากรถควบคุม

ขณะที่เตรียมนำตัวฝากขังศาลจังหวัดเทิง

พอได้ตัวออกมาจากป่า
เอามาสอบถามซิว่าช่วงนั้น
มันเป็นอะไรก่อเหตุอย่างไร
เขาบอกว่าขณะที่ผู้ต้องหานั่งอยู่บนรถ
และรถจะควบคุมตัวเขาไปที่ศาลใช่ไหม
เขาบอกว่ากุญแจมือที่สวมอยู่ด้านขวา
มันหลวมเขาบอกขยับขยับดูเอ้ามันหลวมเนี่ย
มีสิทธิ์ที่เราจะหนีได้เขาคิดแบบนี้นะ

คลุมกุญแจมือบริเวณมือของเขาไว้
และช่วงนั้นเขาก็ขยับยุกยิกยุกยิก
พยายามเลื่อนมือออกจากกุญแจมือ

เตรียมไว้ก่อนพอเดินทางไปถึงที่ศาล
ขณะที่เจ้าหน้าที่มาเปิดประตูให้ลงจากรถ

แล้วมือมันก็หลุดออกจากกุญแจมือจริงนะคะ

ข้ามกำแพงศาลลัดเลาะกำแพงสพเทิง

แล้วก็วิ่งขึ้นป่าขึ้นเขาไปเลยนะคะ
แต่เขาบอกว่าป่ามันมีโขดหินค่อนข้างชัน
เขาก็อยู่ในนั้นแหละพยายามจะปีนขึ้นไป
จนกระทั่งมืดค่ำไม่รู้จักทาง
ไม่กล้าไปไหนต่อแอบซุ่มค่ะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่หลังจากที่เขาหนีไป
เขาก็พยายามออกตามหาใช้ไฟฉายส่องไป

เขาพยายามหดทุกอวัยวะไม่ให้เจ้าหน้าที่เห็นเขา
แต่เขาหลบอยู่ในความหนาวแบบนั้นทั้งคืน
พอเช้าค่ะเดินลงมาจากเขาผ่านพงหญ้า

เดินไปหาชาวบ้านไปขอยืมไฟแชค

ชาวบ้านเห็นให้ยืมเหมือนกันแต่ก็เอ๊ะต่อมเอ๊ะ
มันกระจ่างขึ้นมาเขาบอกจำได้
น่าจะเป็นผู้ต้องหาที่เขากำลังพูดถึงอยู่ในเชียงรายที่หลบหนี

ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจับกลุ่มตัวในที่สุดนะคะ
ส่วนร้อยตำรวจตรีธีรศักดิ์จะมณีรองสารวัตรปราบปรามสภ.พญาเม็งราย
ควบคุมตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเทิง
บอกว่าหลังผู้ต้องหาหลบหนีตัวเองก็พยายามวิ่งตาม
แต่ไปเกิดสะดุดก่อย่าริมกำแพงล้มลง
พอลุกขึ้นมาอีกทีตามไม่ทันแล้วนะคะหาไม่เจอแล้วนะคะ
ก็เลยเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.เทิงให้ช่วยตามจับอีกที
การดำเนินคดีกับผู้ต้องหานอกจากคดีเดิมแล้วนะคะ
ก็คือค้ายาบ้าตอนนั้นไปเจอสี่พันเมตรเนี่ย
ถูกต้องตั้งข้อหาเพิ่มอีกหนึ่งกระทงเอาไปเลยนะคะ
หลบหนีเจ้าหน้าที่ขณะนำตัวไปฝากขัง
ส่วนตัวของร้อยตำรวจตรีธีรศักดิ์ผู้ควบคุมตัวผู้ต้องหาฝากส่งสาร
อาจจะถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนฐานประมาททำให้ผู้ต้องหาหลบหนี
ซึ่งจะต้องพิจารณาตามกระบวนการต่อไปค่ะ